ซึ่งเป็นผู้ต้องหาวางระเบิดแยกราชประสงค์
เมื่อวานนี้มีการนำตัวนายอาเด็มนั้นไปขึ้นสารทหาร
นายอาเดลมีการตระโกนเป็นภาษาอังกฤษว่า
ผมไม่ใช่สัตว์ผมเป็นมนุษย์

ใช่ไหมฮะ อืมบอกว่าน่าจะ ใช่ค่ะ
เป็นการถูกทำร้ายร่างกายระหว่างการถูกสอบปากคำนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงออกมา
ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาคดีระเบิดแยกราชประสงค์
ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ผู้ต้องหาวางระเบิดแยกราชประสงค์ที่ถูกคุมตัวไปสารทหาร
แล้วมีการแสดงอาการขัดขืนและระบุว่าถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่ายืนยันครับว่าสิ่งที่นายอาเด็มพูดนั้นไม่เป็นความจริงครับ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็จะไปทำแบบนั้นได้อย่างไร
และเชื่อว่าคงจะเป็นการทำร้ายร่างกายด้วยตนเอง
ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนเรือนจำชั่วคราว
ไม่ทราบเพราะว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จะพิจารณาต่อไปเพราะทุกอย่างนั้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
รับฟังการแถลงข่าวเรื่องของการควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีนี้เพื่อความชัดเจนด้วยครับ